หนึ่งเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชม
คือนุ่มอายุสามสิบแปดปีเขาเข้าไปเคลียร์กับเพื่อนบ้านเป็นญาติกัน
คือเขาไปแทนญาติไปเคลียร์กับเพื่อนบ้าน
เขามีการปลูกบ้านลุกล้ำเข้ามาในที่ของเขา
หลังคามันเกยกันไปคุยกันคุยไม่ได้
บ้านที่ปลูกเข้ามาลุกล้ำเนี่ยโมโหฮะหยิบเก้ามมยิงเขาเสียชีวิตเลย
แค่ปัญหาเรื่องของการก่อสร้างบ้านที่มันลุกล้ำที่กันไปมานี่นะ
สุดท้ายถึงขั้นกับเอาชีวิตเลยนะครับ
ตำรวจภูทรพระประแดงที่สมุทรปราการเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ยิงกันในชุมชนรามันคาทอลิก
ถนนดวงฮาไทยนิรมนต์เมื่อวานนะฮะ
ก็พบว่านายสิมระนันลาบเสถียรอายุสามสิบแปดปี
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตในเวลาต่อมา
หลังจากที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกอบหนึ่ง
เจ้าที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไปพบปลอกกระสุนเก้ามมสามปลอกตกอยู่ที่พื้นก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ทางด้านของนางสาวสิมริวัลลาบเสถียรพี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
น้องชายเนี่ยได้รับการร้องขอจากญาติเป็นผู้ชายเนอะ
ก็เลยแบบน่าจะมีการพูดจ้าน่าจะมีความเข้มแข็งมากกว่า
ให้น้องไปคุยกันกับเพื่อนบ้านคือนายสมพงศ์ตรีเวท
เพื่อนบ้านเป็นคุณลุงอายุเจ็ดสิบห้าปี
เคลียร์ปัญหาเรื่องของการที่คุณลุงเขาปลูกบ้านลุกล้ำที่ดิน
แต่ก็ไม่สามารถจะคุยกันได้ก็เลยแยกย้ายกันไปก่อน
ก่อนที่นายสมพงศ์จะย้อนกลับมาคุยกับน้องชายอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เกิดเป็นปากเสียงกันทะเลาะกันแรงมากหนักมากจากนั้นนะฮะ
นายสมพงศ์ใช้ปืนกระหน่ำยิงน้องชาย สามถึงสี่ นัด
แล้วนายสมพงศ์ก็ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุธิโรธไกลวัชิรสิทธิ์นะครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรพระประแดงบอกว่า
หลังเกิดเหตุก็สั่งให้ชุดสืบสวนไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อไปตรวจเส้นทางหลบหนีของนี่

มุ่งหน้าเข้าชุมชนสุเหล่าไปออกที่ซอยนครเขื่อนขันสิบ
แล้วก็ไปจอดรถแล้วก็เรียกแท็กซี่มุ่งหน้าไปยังสามแยกพระประแดง
ว่าจะไปที่หมอชิดเพื่อหลบหนีไปต่างจังหวัด
และระหว่างเส้นทางการหลบหนีช่วงข้ามครองแขกคนร้ายก็โยนสิ่งของบางอย่างลงไปในคลอง
คาดว่าน่าจะเป็นการเอาปืนโยนทิ้งน้ำ
ต่อมาก็ประสานทางด้านของปเต็กตึงนำชุดประดาน้ำลงไปงมหาปืนนานกว่าหนึ่งชั่วโมงก็ไม่เจอ
ตอนนี้ก็จัดชุดเร่งสืบสวนติดตามคนร้ายรายนี้ดำเนินคดีให้ได้อย่างเร็วที่สุดนะครับ